อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ที นะคะ ใครที่มีแอปพลิเคชัน Facebook อยู่ใน iPhone
ปัญหานี้ยังหาสาเหตุไม่ได้แต่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
หลังผู้ใช้งาน ไอโฟน ค่ะเผลอกดลบแอป Facebook ออกจากเครื่องแล้วดาวน์โหลดลงเครื่องใหม่
ไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนใดทั้งสิ้น
โดยปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้นกับแอป Facebook ที่เพิ่งปล่อยเวอร์ชันอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
แน่นอนว่าไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศ ในไทยเองก็มีผู้เจอปัญหานี้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งเฟซบุ๊กตอนนี้ก็ยังไม่มีความคิดเห็นใดๆออกมาอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับปัญหานี้
เพราะฉะนั้นจนกว่าที่ Facebook จะออกมาแก้ไขบั๊กนะคะ แนะนำให้คุณผู้ชม อย่าเพิ่งไปลบแอปนี้เด็ดขาด
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าศูนย์ลำบากอีกนะคะ
อันนี้คือจริงไม่ได้เป็นโฮกไม่ได้เป็นข้อความที่แบบแชร์กันมั่วเรื่องจริง